มาดูเรื่องไฟเซอร์คุณผู้ชมคะก็เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์กันนะคะ
ร้อนฉ่ามากประเด็นนี้เนี่ยก็คือตัวแทนโรงพยาบาลภูมิพลกว่า สิบ คนออกมาร้องเรียนนะคะ
แล้วก็มีการเปิดเผยรายชื่อคนที่ได้ฉีดไฟเซอร์มีนายมีนางสาวเป็นตัวเลขก็มีนะคะ
แล้วก็ชื่อซ้ำกันเนี่ยค่ะก็เลยเป็นประเด็นร้อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศยืนยันบอกว่าไม่มีการฉีดไฟเซอร์ให้กับ วี ไอ พี นะคะ
แล้วก็ยอมรับว่านี่เป็นความผิดพลาดที่ระบบการสื่อสารทำให้ชื่อเพิ่ม
วิงวอนบอกว่าอย่าเอามาเชื่อมโยงกันกับวัคซีนการเมืองนะคะ
เพราะว่าจะกระทบกับรัฐบาลนะคะเนี่ยค่ะนี่เป็นเรื่องที่กรณีที่มีตัวแทนของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกว่าสิบคน
ออกมาร้องเรียนเปิดเผยว่าพบข้อพิรุธในการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ของโรงพยาบาลหลายอย่าง
โดยเฉพาะเอกสารรายชื่อผู้ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ของโรงพยาบาลภูมิพล
ที่ไม่ได้มีแค่บุคลากรด่านหน้าเท่านั้นแล้วก็จะเห็นว่าชื่อซ้ำมั่งชื่อเป็นตัวเลขมั่งนะคะ
ทำให้รายชื่อบุคลากรด่านหน้าประมาณ สองร้อย คน ไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์นะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้พลอากาศโทธนวิทย์สกุลแสงประภาเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศแถลงค่ะบอกว่า
โรงพยาบาลภูมิพล ปฏิบัติภารกิจดูแลผู้ป่วยตามภารกิจของกองทัพอากาศได้ดูแลอยู่ ห้า โรงพยาบาลนะคะ
ในฐานะตัวแทนกรมการแพทย์ทหารต้องขออภัยและขอรับความผิดชอบในความบกพร่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ระหว่างผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าจนทำให้เกิดความไม่พอใจนะคะ
ยืนยันและขอให้ความมั่นใจกับบุคลากร ภายในสัปดาห์หน้าว่าจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สามแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
จากที่ได้รับการจัดสรรมาจากกรมควบคุมโรค สามพันเจ็ดร้อย เข็ม
เขาก็มีบุคลากรอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคนก็ทุกคนก็น่าจะต้องได้นะคะ
ส่วนวัคซีนที่เหลือก็จะนำไปฉีดให้กับบุคลากรด่านสองด่านสามต่อไปนะคะ
และในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็บอกว่าถ้าต้องดูแลลูกน้องนะคะ
เรียกว่าเป็นประโยคที่แบบมีการแชร์ไปเยอะเลยนะคะ
ผู้บังคับบัญชาต้องดูแลลูกน้องถ้าลูกน้องยังไม่ได้รับก็เป็น
ถ้ามีคนไปทำแบบนั้นก็คงโง่เต็มทน
และไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปกันวัคซีนให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง

ท่านก็บอกว่าผู้ใหญ่ในที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ใหญ่ในกองทัพอากาศไม่เคยโทรมาขอวัคซีนไฟเซอร์แต่อย่างใด
แล้วก็ย้ำว่าไม่อยากให้โยงเป็นเรื่องวัคซีนทางการเมืองไปกระทบรัฐบาล
จากนี้ไปก็จะไปปรับปรุงเรื่องระบบการสื่อสารภายในองค์กร